ดูเรื่องของงูกันหน่อยนะคะดิฉันต้องยอมข่าวคุณจริง
แต่ดิฉันก็ยังคงจะต้องอ่านต่อไปนะคะ
แต่อันนี้ก็แปลกนิดเหมือนกันนะคะงูปกติใช่ไหมถ้าเป็นงูเห่าเขาจะฉก
แต่เจ้างูตัวนี้เป็นอีกพันหนึ่งเป็นงูเห่าอีกพันหนึ่งเขาพ่นพิษ
เอาพาไปดูหน่อยว่างูเห่าพ่นพิษเป็นแบบไหนค่ะ
อาจจะไม่เห็นในนาทีที่มันพ่นพิษแต่เจ้าหน้าที่กว่าจะจับได้เนี่ยคิดอยู่นานเลยนะ

มาที่กู้ภัยสมาคมกู้ภัยข่าวกำแพงเพชร

งูตัวนี้มันซุกอยู่ซุกอยู่หลังแผ่นไม้กระดาน
ที่ตั้งพิงไว้ข้างฝา
ก็ต้องค่อยแง้มกระดานออกมา

พอใช้ไม้เขียตอนแรกที่ไปเจอมัน
มันแผ่แม่เบี้ยใส่ก่อนแล้วก็พ่นพิษออกมาเลย
แบบนี้เลยกู้ภัยตกใจถอยหลังออกมาเลยค่ะ
แล้วก็คิดสิทำยังไงดี
ตัดสินใจค่ะเป็นภาพเนี่ย
ล้มไม้กระดานก่อนเลยแล้วก็ให้งูมันเลื้อยออกมา
มามันมาที่ตู้ใต้ตู้กับข้าวใช่ไหม
ก็ตามไปเอาไม้กดหัวมันและจับไว้ได้ค่ะ
พินิษฐ์ดูดีมันคืองูเห่าปลวก
ตัวสีดำลายขาว
เจ้างูเห่าปลวกเนี่ยมันไม่ฉกแต่มันจะเป็นลักษณะของพ่นพิษ
แล้วมันพ่นพิษได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเลยนะไกลนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถูกผิวเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าถูกตาเนี่ยตาบอดได้เลย
กู้ภัยเคราะห์ดีมากมากเลยนะคะแล้วคนที่เอาเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกโล่งใจมากมากเลยค่ะ อีกหนึ่งจุดตัวนี้เป็นงูเห่าดาบค่ะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเพชรเมืองทอง
ไปจับงูเห่าด่างตัวใหญ่เลยอยู่ในเล้าเป็ดค่ะยาวตั้งสองเมตร
มีตะข่ายล้อมนะคะบ้านเลขนี้บ้านหลังนี้เลขที่เจ็ดสิบสี่
ในอำเภอแสวงหาอ่างทองค่ะมันเลื้อยเข้าไปในเล้า
เจ้าหน้าที่ก็ใช้บ่วงคล้องตัวงู
แต่งูมันไม่ยอมให้จับง่ายหางมันมันเอาไปเกี่ยวตะข่ายเอาไว้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปที่ด้านหลังมันค่ะไปตัดตะข่ายออกอีกที
ถึงจะจับงูออกมาได้เอาใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
อีกหนึ่งที่แล้วกันนะคะในเยาค่ะน่วมโพอายุเจ็ดสิบสองปี
เจ้าของเล้าเป็ดเล่าว่าก่อนนี้หมาที่เลี้ยงไว้ในบ้านเห่าผิดปกติ
เล้าเป็ดก็เลยผิดสังเกตแล้วเป็ดมันหายไปตั้งสิบตัว

เธอก็เลยเมื่อวานนี้เอาอาหารไปให้ค่ะตกใจ
งูเห่าด่างตัวใหญ่กว่าหนึ่งเมตรชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่ตลอดเวลา
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้จับแล้วก็มาปล่อยไปค่ะ
ก็เอามาฝากกันนะฮะเรื่องของความเชื่อมเรื่องของสัตว์แปลกแบบนี้